ทีมชาติไทยแพ้รวดนะครับยังไม่มีคะแนน
เพราะฉะนั้นเกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่สำคัญอย่างยิ่งยวด

หากต้องการที่จะยังคงมีโอกาสในการลุ้น
ที่จะคว้าโคต้าไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายครับ

เฉพาะโปรแกรมสำคัญที่ได้เล่นในบ้านในครั้งนี้นะครับ
ทุกคนก็หวังว่าจะทำผลงานได้ดีนะครับ
เพื่อ แสดงความอาลัยถวายแด่ ในหลวงรัชกาลที่เก้าของพวกเรานะครับ
ซึ่งเมื่อวานครับนอกเหนือจากการซ้อมที่เข้มข้นขึ้นทุกวันนะครับ
ก็ยังมีการร่วมกันแปลอักษรของนักกีฬาทุกคน นะครับครับ

เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ
บรรยากาศสำคัญนะครับที่ทุกคนนั้นรอคอยเมื่อวานนะครับ
กีฬานั้นก็ถือว่ามีสมาธิเป็นอย่างมากนะครับ
เพราะว่าก่อนจะทำแบบในภาพที่เห็นได้

ก็เดินทางไปเก็บภาพมุมสูง
ซึ่งจะเป็นภาพที่เห็นได้ชัดที่สุดนะครับ
ว่าเครื่องหมายที่นักกีฬาทุกคนทำนั้นคือเลขเก้านะครับ
รวม สามสิบเจ็ด คนนะครับเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้
ก็เริ่มจากการที่นักฟุตบอลนั้นเข้าแถวนะครับกราบถวายบังคมเรียงเป็นลำดับ
ก่อนที่จะเริ่มการแปลอักษรเป็นรูปเลขเก้าใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีเท่านั้นนะครับ
ก็เสร็จสิ้นกิจกรรมครับ
ก็สำหรับนักฟุตบอลทุกคนนะครับก็ยังคงเก็บตัวฝึกซ้อมกันครับ
ที่กิเลนวอเล่เขาใหญ่จังหวัดนครราชศรีมานะครับ
แล้วเดี๋ยวก็จะเดินทางกลับมากรุงเทพนี่แหละ
เพื่อที่จะเจอกับออสเตรเลียนะครับ

ก็ประกาศรายชื่อนักเตะทีมชาติไทย
ยี่สิบสาม คนสุดท้ายชุดลุยศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก
ในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้ก็คือวันพรุ่งนี้ออกมาแล้วนะครับ
โดยเปลี่ยนแปลงผู้เล่นจากเกมที่พบกับอีรักษ์ในเดือนที่ผ่านมา สอง คนครับ
คนแรกก็คือชาริลชัปปุยนะครับซึ่งก็มาแทนที่ของธนาชนะบุตรนะครับ
ที่ ยังมีอาการบาดเจ็บแล้วก็หายไม่ทันนะครับ
และต้องรอลุ้นว่าจะหายทันในศึกชิงแชมป์อาเซียน
ระหว่างวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนถึงวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนี้หรือไม่ครับ
ส่วนอีกหนึ่งคนนะครับที่ติดทีมชุดนี้ก็คือนัตตพลมารพันธ์
ซึ่งมาแทนที่นฤบดินทร์วีรวัฒโนดมที่เจ็บไหล่แล้วก็ขอถอนตัวไปก่อนหน้านี้ครับ
อีกสองคนก็คือเจรบสัมภาวดีและเสียพงษ์เจริญศิลป์นะครับ
สองคนนี้ไม่มีชื่อในการเจอกับออสเตรเลียในเกมบอลโลกรอบคัดเลือก
แต่ว่ายังมีโอกาสในการติดทีมชุดชิงแชมป์อาเซียนก็คือมีการเรียกซ้อมเพื่อดูฟอร์มต่อเนื่องกับทีมชุดใหญ่ไปทีเดียวเลยนะครับ
โดยกิติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยก็บอกว่า
ทุกคนมีความฟิตเต็มร้อยก็หวังว่าจะเก็บใช้ชนะทุกเกมนับจากนี้
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ
ทุกคนนะครับมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจแล้วก็ฟิตร้อยเปอร์เซ็นต์
ฉะนั้นวันนี้เนี่ยเรามั่นใจในเรื่องของความฟิตซึ่งเราห่วงเพราะว่า
ลีกของเราได้ปิดไปก่อนแล้วก็เด็กทุกคนก็ถูกปล่อยกลับไปพักผ่อน
ฉะนั้นการมาซ้อมครั้งนี้ก็ทำให้เรามั่นใจในเรื่องของสมรรถภาพร่างกาย
แล้วก็แท็กติกวิธีการเล่นตอนนี้ก็ค่อนข้างสมบูรณ์
ฉะนั้นเราสมบูรณ์ทุกอย่างแล้วเนี่ยก็อย่างที่บอกมันไม่ใช่งานง่ายนะครับ
เพราะเราเจอคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งนะครับเราก็ต้องการที่จะต่อกรกับเขาให้สนุก เก้าสิบ นาที
เราไม่อยากเห็นทีมชาติไทยเราแผ่วแผ่วช่วงท้าย
ฉะนั้นเราเชื่อว่าเกมวันที่สิบห้าเนี่ยน่าจะเป็นเกมที่สนุกและก็มันแน่นอนนะครับ
สำหรับวันนี้นะครับทีมชาติไทยจะมีกำหนดลงฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายนะครับ
ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานในเวลา สิบหกนาฬิกา
เพื่อเตรียมตัวพบกับทีมชาติออสเตรเลียในวันที่ สิบห้า ก็คือวันอังคารนี้นะครับเวลา สิบเก้า นาฬิกาครับ
สถานการณ์กันหน่อยนะครับไทยนั้นอยู่อันดับสุดท้ายของกลุ่มนะครับ
ในตอนนี้ลงเล่นมาสี่นัดมีศูนย์แต้มยังไม่ชนะใครนะครับ
ส่วนออสเตรเลียอยู่อันดับที่สองของกลุ่มมีแปดแต้มครับ